ไปเช็คราคาสินค้าในตลาดกันดีกว่าจ้ามาดูราคาของผักวันนี้กันก่อนนะคะผักบุ้งจีนวันนี้ค่ะสิบสองบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
มะนาวลูกละห้าบาทค่ะผักชีไทยหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็พริกจินดาแดงวันนี้อยู่ที่ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมเข้าไปดูราคาเนื้อสัตว์กันต่อนี่
หมูเนื้อแดง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองจ้
ไปซื้อกับคุณพี่บ๊อกเมื่อกี้เขาถูกกว่าจริงนะ